ขึ้นเหนือไปที่จังหวัดลำปางค่ะชาวลำปางตั้งคำถามว่า
ทำแบบนี้ต้องการอะไรจากสังคมคนหนึ่งขับรถอีกคนหนึ่งค่ะ
ขึ้นไปเกาะอยู่บนหลังคาครับแล้วคนขับรถเนี่ย
ระเวนไปทั่วเมืองเลยนะคะเล่นพิเรนมากอะคุณคือ
เย้ยมัจจุราชมากมาก ใช่บีบแตรทั่วเมืองเลยนะคะ ทำเท่ใช่ไหม
กลายเป็นคลิปนี้ให้ดูเที่ยงนี้ค่ะเชิญค่ะ
นี่แหละค่ะชาวบ้านอดรนทนไม่ไหวนะคะ
ถึงขั้นต้องถ่ายคลิปแล้วนำมาโพสต์ลงในเฟซบุ๊คคุณเห็นไหม
วงกลมสีแดงน่ะมีคนเกาะอยู่นะคะมีคนเกาะอยู่แล้วขับเร็วไหมคะ
ขับเร็วค่ะ นั่นสิ นี่คือชุดคำถามที่ชาวบ้านถาม ถ้าตกมาทำไง เออ
แบบคุณถาม ถ้าเกิดตกมาแล้วแล้วรถคันนั้นเหยียบ ครับ
ทำไงหรือถ้าเกิดว่า คนข้างบนตกมาแล้วรถคนอื่นมาเหยียบ
ใครเดือดร้อน เนี่ยคลิปนี้มีการโพสต์ใน เฟซบุ๊ก นะคะ นั่นสิฮะ
พร้อมกับข้อความบอกว่ามีคนเกาะตรงหลังคารถและรถบีบแตรเสียงดัง
ขับไปมา สองถึงสาม รอบและขับเร็วมากทั้งๆที่เป็นถนนแคบมาก
เป็นเขตชุมชนเขาคิดอะไรทำไมทำแบบนี้
งองูสองตัวได้แต่งงแล้วก็งงค่ะ
คือชาวบ้านบอกว่าคืออันตรายมากถ้าตกลงมาจากหลังคารถ
หรือไปชนใครขึ้นมาจะอันตรายมากนะคะ
แล้วมีคนนอนคว่ำอยู่บนหลังคารถข้างหน้าสองมือก็เอื้อมไปจับขอบประตูด้านข้าง
คือคนขับรถเนี่ยลดกระจกลงทั้งสองข้างนะคะให้คนข้างบนเนี่ยสามารถล้วงมือไปจับได้
ทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าถนนที่ปรากฏในคลิปเนี่ยเป็นถนนสี่แยกม้าขาว
ใกล้กับโรงเรียนอนุบาลลำปางซึ่งประชาชนที่อยู่แถวนั้นเนี่ย
ริมถนนเนี่ยเขาสามารถถ่ายภาพไว้ได้แล้วก็พากันงงงวยค่ะ
ได้แต่ยืนงงว่าคุณทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรต้องการอะไรจากสังคม
ชาวบ้านที่เห็นนะคะคาดว่าน่าจะเป็นเพราะความคึกขนองนั่นแหละ
เนื่องจากคนขับได้ลดกระจกทั้งสองด้านลง
เพื่อให้คนที่อยู่บนหลังคาเนี่ยสามารถเกาะประตูได้คือตั้งใจอะ
นะคะคนขับรถก็ขับด้วยความเร็วแล้วยังขับหักปาดซ้ายขวาไปมาบนท้องถนน
มีการบีบแตรเสียงดังไปทั่วเมืองลำปางเลยนะคะ ตำรวจภูธรเมืองลำปาง ครับ
ท่านเห็นแล้วอย่านิ่งดูดายนะคะอย่าให้มีคนมาปั้นเรื่องแล้วกลายเป็นเรื่อง
ที่ทำให้ชาวลำปางเขาเดือดร้อนแบบนี้ค่ะ ถ้าให้เดานะคุณผู้ชมในรถน่าจะมีกล้องอะไรสักอย่าง
ที่เขาพยายามที่จะทำคลิปขึ้นมาแหละเอาไปอวดในโซเชียลเรียกยอดไลค์ทำเท่
ทำอะไรไปเนี่ยนะ เอออะไรประมาณนั้นอันนี้เดาเอานะเออนะฮะ เป็นเป็นยูทูบเบอร์
แต่มันก็อันตราย นะครับ ไม่ได้ห้ามทำนะคะผิดกฎหมายค่ะ